ทุกผู้ชมครับมีคนที่ไปป่วนบ้านของชาวบ้านเขาที่พังงานะฮะ
ระเวนเครื่องปลาก้อนหินใส่ร้านค้าใส่รถยนต์ของชาวบ้านเขา
กระจกพังกันยับเลยนะฮะชาวบ้านตอนนี้เดือดร้อนหนักมาก
ดูก้อนหินเมื่อสักครู่นะฮะนี่ขี่รถผ่านนี่ปุ้งเข้าไปแล้ว อืม
มีรถยนต์ที่จอดอยู่ริมทางนะครับ
มีเศษกระจกที่ตกอยู่ในร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างด้วยนะฮะ
ริมถนนเพชรเกษมหมู่สี่ตำบลถ้ำน้ำผุดอำเภอเมืองจังหวัดพังงา
นี่ร้านนี้นะฮะดูกระจกแตกหมดเลยนะฮะแล้วก็ก้อนหินก้อนเบอร์เรอเลยนะครับ
กระจกหน้าร้านเนี่ยแตกไปสี่บานนะฮะดูสิครับ
เจ้าของร้านชื่อคุณธีรพงศ์นะครับบอกว่าคนร้ายเนี่ยมาเครื่องก้อนหินใส่ร้านเขา
สองครั้งนะครับครั้งแรกคือคืนสิบห้าเมษายนคืนนั้นกระจกแตกไปสองบาน
จากนั้นคืนสิบเจ็ดเมษายนกลับมาอีกมาก่อเหตุซ้ำอีกนะฮะ
คราวนี้เนี่ยโดนก้อนหินเครื่องใส่อีกแตกไปอีกสองบานรวมเป็นสี่บาน
คาดว่าจะเป็นคนร้ายกลุ่มเดียวกันทั้งสองวันเป็นวัยรุ่นในพื้นที่ที่คึกขนองแล้วมาก่อเหตุ
ส่วนความเสียหายของร้านจำหน่ายอุปกรณ์ก่อสร้างบ้านเนี่ยไม่ต่ำกว่าสี่หมื่นนะฮะ
คือร้านกับรถนี่คนละคนละจุดกันนะฮะคนละเคสกันนะครับ
คือร้านอุปกรณ์ก่อสร้างนี่คือโดนนี่สองคืน กระจกแตกไปสี่บาน
แล้วมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
มันจะมีริมถนนสายเลี่ยงเมืองพื้นที่หมู่สามตะบนถ้ำน้ำผุด
นี่นะฮะ นี่เป็นรถยนต์อีกคันหนึ่งนะครับ
ถูกคนร้ายปาก้อนหินใส่เหมือนกันนะครับกระจกแตกแบบนี้เหมือนกันนะฮะ
กระจกด้านหลังแตกทั้งบานนะครับ นี่โดนเข้าไปเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็มีลักษณะเหมือนก้อนยางมะตอยที่มันแตกหักนะครับ
ตกอยู่ด้านในรถด้วยเจ้าของรถบอกว่าเธอกับแม่เนี่ย
มาตอนเช้าสิบเจ็ดเมษายน ต้องตกใจครับเพราะว่าเห็นกระจกรถยนต์เนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะฮะ
แตกระจายแบบนี้เลยทีแรกคิดว่าเอ๊ะใครมาทุบหรือเปล่า
แต่ที่ผ่านมาเธอก็ไม่เคยมีเรื่องโกรธเคืองกับใครนะครับ
ก็เลยเข้าไปแจ้งความกับตำรวจนะฮะ
เพื่อให้ติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีแล้วก็ชดใช้ค่าเสียหาย
ครับได้ยินเสียงอะไรผิดปกติ ไม่ได้ยินเสียงค่ะเพราะว่าในบ้านมันเป็นกระจกหมดค่ะมันไม่ได้ยินค่ะหน้าบ้าน ส่วนหน้าบ้านนี่มีกล้องวงจรปิดอะไร
เห็นว่ามีหลายคันที่โดนใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ค่ะหลายเคสค่ะประมาณสี่ห้าเคสได้ น่าจะเป็นรายเดียวกันนะคะ น่าจะเป็นรายเดียวกัน
คือถ้าเป็นรถเนี่ยคุณชมชบาบอกน่าจะสี่ห้าคันอะนะ
ส่วนร้านวัสดุก่อสร้างเขาโดนคืนสิบห้ากับคืนสิบเจ็ดเช้าตรู่เนี่ย
ยาริสคันนี้โดนนะครับล่าสุดตำรวจตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะครับ
ชื่อนายพิสุทธิ์นะโรจนพิทยากุลอายุสี่สิบเอ็ดปีเสื้อฟ้าคนนี้นะฮะ
นี่พอหนุ่มซุปเปอร์แมนคนนี้เขาบอกเขาเป็นช่างไฟฟ้านะ
ตอนไปจับกลุ่มเนี่ยเขาก็โวยวายเป็นช่วงคล้ายกับคนเมาพูดจาวกไปวนมา
แต่ปฏิเสธข้อหา เขาบอกกับตำรวจว่าถ้ามีหลักฐานว่าเขาเป็นคนเครื่องก้อนหิน
ทำลายทรัพย์สินชาวบ้านจริงนั่นแหละเขาถึงจะยอมรับ
เพราะฉะนั้นเขาขอปฏิเสธข้อหานะครับแต่ตำรวจก็มั่นใจในหลักฐานต่างนะ
ทั้งเรื่องการขี่จักรยานยนต์ผ่านไปตามถนนมีการเครื่องก้อนหินอะไรพวกนี้นะครับ
ก็เลยแจ้งข้อหาทำให้เสียทรัพย์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ดำเนินการตามขั้นตอนไปแล้ว ค่ะ